อยากให้เอาไปให้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งที่สระบุรีเขานิดนึงค่ะ

เจอคุณป้าท่านหนึ่งแกโทรมา

หนึ่งครับแจ้งเหตุเลยครับ มาทราบครับ
ทำไมล่ะเวลาโทรแล้วตัดสาย

แล้วก็เนี่ยอยู่ตรงไหน

ร้อยประสาททองคำเนี่ย เป็นไรครับยาย
เป็นไร แล้วก็

รู้แล้วว่าจะตาย จะตาย
ไอ้ผัวมันทำร้ายข้าวของหมดเนี่ย
โทรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ

เวลาเงินเดือนก็ไม่ต้องรับมันเซ่

เป็นไง ยังครับยังไม่อยากตาย

ตำรวจมีปัญหากับประชาชน เหรอ เหรอ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกไม่อยากมีปัญหาหรอก

เอาน้ำขิงให้คุณตำรวจด้วย
คือกำลังงงอยู่ว่าคุณยายแกเป็นอะไรแก

บอกโทรไปตั้งแต่เมื่อวานทำไมไม่รับ

คุณตำรวจแกก็ใจเย็นนะยายเป็นอะไรยังไง

จับใจความได้นะคะยายเนี่ยลิ้นเปรี้ยมากอืม
บอกว่าถูกสามีทำร้ายทำลายข้าวของให้ตำรวจรีบมาช่วยหน่อย
พอถามพี่กัดอยู่ตรงไหนก็ตอบยอกย้อน มีบางจังหวะถามด้วยนะ ครับ
นี่เลือกพักเก้าไกลหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นงงเออมันเป็นงงแล้วก็ถามเรื่องถ้ำนารายอีก
พอตำรวจบอกไม่รู้จักเท่านั้นเอาไล่ไปตายเลยครับ

ตำรวจมีปัญหากับประชาชนเหรอ คือเจ้าหน้าที่ใจเย็นมาก
สืบทราบมาว่าคุณยายท่านนี้พักอยู่ที่ตำบลเขาวงอำเภอพระพุทธบาทนะคะ
ผู้กำกับการสพพระพุทธบาทเนี่ยก็ไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมด้วยกำนัน
ไปพูดคุยทำความเข้าใจนะคะคุณยายลำเภยค่ะแกเปิดร้านขายก๋วยจั๊บอยู่กับสามี
เขาบอกว่าคุณยายลำเภยแกเข้าใจว่าถูกอาของสามีเนี่ยกลั่นแกล้งตัดไฟ
ทั้งที่ความจริงคือคุณยายแกไม่ได้จ่ายค่าไฟ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาเลยมาตัดแกก็เลยทะเลาะกับสามี
เพราะคิดว่าอาสามีมากันแกล้งก็เลยทะเลาะโวยวายทำลายข้าวของกันในบ้าน ครับ
หลักคือแกเมา ก็เลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
ผู้กำกับก็เลยชี้แจงทำความเข้าใจขั้นตอนนะว่าจริงแล้วเนี่ยนอกจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง
คุณยายสามารถโทรไปที่สพท้องที่โดยตรงได้เลยนะครับ
ตำรวจจะได้มาเร็วและทันท่วงทีแต่ก็เห็นใจก็เลยมอบเงินจำนวนนึง
เป็นเงินส่วนตัวช่วยเหลือซ่อมแซมเข้าของที่คุณยายลำเภยแกทำเสียหาย
แล้วก็ตักเตือนด้วยนะบอกว่ายายอย่าทำแบบนี้อีกเด้อ

ครับ ช่วยแต่ผมผมผมช่วยเงินไปตามที่ผมพอมีเพราะผมก็ข้าราชการ ค่ะ

ช่วยทั้งคู่ไปแล้วกัน นะแล้วเราก็ไปคุยกันดี
แล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไปอย่าทะเลาะกันอีก

ดีไหมจะได้ไม่ต้องไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง